เรื่องของคุณป้ากุหลาบป้ากุหลาบเนี่ยเป็นลูกหนี้ไปกู้เงินนอกระบบมา
คุณคิดดูกู้หมื่นห้าแต่ส่งดอกไปสี่หมื่น
โอ้โหคือดอกมันท่วมต้นแล้วก็มันโอ้โห ไม่ไม่ไม่แตะต้นเลยอะ
ใช่ ทีนี้ไม่มีเงินที่จะจ่ายต้นก็ถูกยำแบบนี้ยำอะไรคุณผู้ชม
นี่ฮะป้ากุหลาบที่บาดเจ็บบอกว่าเธอโดนเจ้าหนี้มาทำร้าย
นะครับป้ากุหลาบท่านนี้ก็ร้องต่อสื่อมวลชนเหมือนกันนะครับ
กุหลาบอินพรมอายุหกสิบปีนะฮะมีแผลทั้งฟกช้ำบนใบหน้า
ลำคอแล้วก็ดูสิเข่าแตกนะฮะเลือดไหลนะครับ
โดยเธออ้างว่าถูกนางแอมนามสมมุตินะเป็นเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ
อายุประมาณสามสิบห้าปีทำร้ายร่างกายเธอ
ขณะที่เธอกำลังนั่งขายถุงเท้าอยู่กับสามี
ที่ตลาดไนท์พราซ่าตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เราก็ถามว่าป้าป้าไปยืมเงินเข้ามายังไงบ้างป้าก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก็ไปกู้ยืมเงินมาจากนางแอมหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โดยไม่ได้ทำสัญญงสัญญาให้เป็นลายลักษณอักษรกันนะคุณนะ
เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับก็ต้องจ่ายดอกลอย
เขาเรียกดอกลอยเลยคุณคือจ่ายรายวัน
ดอกสามร้อยบาทต่อวัน จนกว่าจะมีเงินก้อนไปใช้คืนให้ครบก้อน
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทีนี้คุณป้าบอกจ่ายรายวันไป โหดมาก
ตั้งแต่เดือนกันยายนจนกระทั่งมาถึงมีนาคมข้ามปีมาแบบนี้
คุณกี่เดือนสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาแปดเดือน
เป็นกี่วันคุณก็ว่ากันไปรวมทั้งหมดในการจ่ายดอกลอยรายวัน
วันละสามร้อยบาทส่งดอกไปสี่หมื่นบาทแล้ว
ดอกมันท่วมต้นไปหมดแล้วนะฮะแต่ทีนี้ก็ไม่มีเงินก้อนที่เป็นเงินต้นเนี่ย
จะไปส่งคืนนะครับแต่ทีนี้ครับ
ไอ้การส่งดอกวันละสามร้อยบาทมีสลิปการโอนเป็นหลักฐานทุกครั้งเลย
แต่ระยะหลังพอมีโควิดสิบเก้าระบาดรอบสองรอบใหม่เนี่ย
ทำให้ขายของไม่ค่อยได้ไม่มีเงินมาจ่ายดอกลอยรายวัน
ก็พยายามนะที่จะหาเงินส่งเท่าที่หาได้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำเมื่อคืนนี้นางแอมเจ้าหนี้มาพร้อมกับชายวัยประมาณห้าสิบปี
มาเจอป้ากุหลาบกำลังขายถุงเท้าอยู่ในตลาดทีนี้นางแอมก็เข้ามาทวงเงินครับ
กุหลาบก็เลยไม่มีเงินต้นจ่ายให้ดอกก็ไม่พออยู่แล้วก็เลยผัดผ่อนก่อน
ทีนี้ครับฝ่ายนางแอมเจ้าหนี้ไม่พอใจหาว่าป้ากุหลาบเนี่ยเบี้ยวหนี้ตรงเข้าทำร้ายทันทีครับค่ะ
โดยชายที่มากับนางแอมเจ้าหนี้เข้าล็อกตัวสามีของป้า
ไม่ให้สามีป้าเนี่ยช่วยเหลือป้าได้ส่วนป้าเนี่ยก็ถูกนางแอมจัดการนะครับ

ป้าต้องการทำยังไงให้เจ้าที่ตำรวจทำไงครับ
ให้ปราบพวกนี้ให้สิ้นเพราะเขาใหญ่โตมาก
เพราะเขาท้าว่าให้ไปบอกเลยตำรวจ

ก็เจ็บหนักก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพสัตหีบนะครับ

แล้วก็ให้ป้าเข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสัตหีบกม๑๐

แล้วก็เรียกตัวสอบปากคำอีกครั้งนะครับ

กุหลาบได้เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพสัตหีบ
โดยพันธ์ตำรวจเอกปัญญาดำเล็กภูมิกับการสพสัตหีบ
ได้สั่งการให้พันธ์ตำรวจโทชูศักดิ์ปิ่นรัฐรองผู้บังกับการนะฮะ
นำกำลังตำรวจชุดสืบสวน
ติดตามตัวกลุ่มเจ้าหนี้คือกลุ่มนางแอมนามสมมุติ
ให้มาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
เบื้องต้นทราบแล้วนะครับว่านางแอมที่มาพร้อมกับผู้ชายวัยห้าสิบปีเนี่ย
อาศัยอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ต้องตามตัวมาแล้วฮะ
เพราะว่าเป็นการปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกโหดนะคุณ

ถ้าป้ากุหลาบต้องชดใช้ดอกมาถึงเดือนมีนาคมนะ
จะรวมดอกแล้วเนี่ย
คุณคือสองร้อยสี่สิบวันดอกจะเป็น เจ็ดหมื่น
เงินต้นอีกหมื่นห้าโอ้ยืมมาหมื่นห้า
กลายเป็นว่าต้องชดใช้เกือบแสนนะครับ